สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ
วันนี้วันหยุดแต่ว่าไม่หยุดอัปเดตข่าวบันเทิงสักวินาทีเดียวเลยนะคะ
กับบันเทิงไทยรัฐเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ มากันที่ข่าวแรกค่ะ
เป็นเรื่องของแม่นกน้อยอุไรพรหรือว่าแม่นกน้อยเสียงอีสานนั่นเองค่ะ
วันก่อนเนี่ยโหขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันมาแล้วนะคะ
กับเปิดประเด็นที่บอกว่ามีการโกงเรื่องเงินต่างเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
แล้วก็ก่อนที่แม่นกน้อยจะออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
ที่บ้านที่จังหวัดอุดรธานีนะคะก็มีภาพภาพนี้ออกมา
อันนี้ไม่ใช่ภาพการแสดงนะอันนี้เป็นภาพเก่านะคุณผู้ชมค่ะ
เผยแพร่ภาพแม่นกน้อยค่ะลงมือเตรียมโต๊ะแถลงข่าวด้วยตัวเอง
ถึงขนาดว่าเออนั่งเย็บผ้าคุมโต๊ะเองอะไรเอง
ในที่นั่งทำกันอยู่เนี่ยบอกว่ากันไกลก็ไม่มีก้มลงเอาฟันกัดนะ
ขณะที่เตรียมจัดแถลงข่าวต้องลงมือทำเองครับ
แต่ตอนนี้บ่มีกันไกลตัดกันเลยกลมเอาแคลกัด
แถวไหนสารแปลว่าอะไรคุณ ฟันเอาฟันกัด
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายละเอียดการแถลงข่าวของคุณแม่นกน้อยได้
บันเทิงไทยรัฐคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งนะคะโดยประมาณนะจ๊ะคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาด